วันนี้เดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐมันไม่กลมกล่อมนะคะ
พี่ฝนธนสุนทรคุณผู้ชมค่ะเจ้าหญิงของวงการลูกทุ่งนี่แหละ
เชื่อสุดใจเลยเมื่อได้ยินเสียงแม่พึ่งเรียกให้ไปหา
โอ้โห คุณเชื่อหรือไม่คะ
รือเรื่องราวเนี่ยมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
จากที่เราเคยเสนอข่าวเรื่องผลงานเพลงใหม่ของพี่ฝนมาตลอดว่าเจ้าตัวน่ะ
ตั้งใจนำเพลงใหม่ของตัวเองไปร้องให้หลวงพ่อที่ตัวเองนับถือด้วยกันสี่วัด
ซึ่งพี่ฝนนะก็มีไปถวายเสียงมาแล้วด้วยกันสามวัดค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยต้องมีที่ใหม่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันคุณผู้ชม
และเจ้าตัวก็รีบเดินทางไปร้องให้ฟังมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ก็คือหน้าหุ่นแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
ที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ทำไมทำไมต้องรีบไปมันเป็นเหตุกระทันหันขนาดนั้น

เมื่อวานนี้พี่ฝนเนี่ยได้นำมาม่าผัด
ซึ่งเป็นเมนูโปรดของพี่พึ่งค่ะ

นำไปให้แม่พึ่งที่หน้าหุ่นที่สาม

พร้อมกับร้องเพลงใหม่ของตัวเองให้แม่พึ่งฟังด้วยนะคะ

คุณแก้วปิ้งไก่เนี่ยมาร่วมร้องเพลงให้แม่พึ่งได้ฟังด้วย
โดยพี่ฝนบอกกับพี่อ้อมผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราค่ะ
ว่าที่ต้องรีบมานะเพราะว่าแม่พึ่งเนี่ยเขาไปเข้าฝันโอ้โห
พร้อมกับเรียกให้มาร้องเพลงใหม่ให้แม่ฟังหน่อยซึ่งเดิมทีค่ะ
ตั้งใจว่าจะมาอยู่แล้วแต่ว่ายังหาเวลาไม่ได้เลย
แต่พอแม่มาเข้าฝันปุ๊บแบบนี้บอกเลยฉันขอเคลียร์คิวทุกอย่าง
แล้วมาร้องเพลงให้แม่พึ่งฟังค่ะไปฟังเสียงจ้ะ
ในความฝันเนี่ยเหมือนกับว่าเราอยู่หลังเวที
แล้วก็พี่พึ่งก็กวักมือเรียกประมาณว่ามานี่มานี่มานี่อะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วในฝันเราก็คือรู้เลยว่าเรียกให้ไปหาแล้ว
ก็คือเราแบบออกเพลงใหม่ทำไมไม่มาร้องให้ฟังสักที

ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่เราต้องมาวันนี้
จะมาบอกประมาณว่ามาร้องเพลงใหม่ให้ฟังแล้วนะคะ
แล้วก็เหมือนกับว่าขอโทษที่ยังไม่ได้มา
เพราะว่ายังมีภารกิจหลายอย่างอยู่
เอาเพลงใหม่มาร้องให้พี่พึ่งฟังแล้วก็ขอให้พี่พึ่งอำนวยโวยพร
ให้ให้เพลงนี้แบบเป็นที่รักแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ
โอ้ยนี่ไงน่ารักเนาะนะคะและแน่นอนค่ะมาร้องมามอบความสุขทางเสียงเพลงให้แม่ฟังแล้วนะ

ไม่ต้องตกใจครั้งที่สองหายไปไหน

ไม่มีอะไรตกลงมาเลยคุณผู้ชมค่ะ เออนะพี่ฝนก็เลยใช้วิธีการนับว่าตกลงมาด้วยกันกี่อัน มันกระจายแบบนี้
มีทั้งหมดเนี่ยแปดอันนั่นแหละคุณผู้ชม
ส่วนครั้งที่สองเอ้ามันหล่นลงมาขนาดนี้ก็เลขแปดไปเลยสิจ๊ะมันแปดอันหล่นลงมา

เพราะว่า แปดสิบ มันออกไปงวดที่แล้วเนาะ ใช่เออไม่แน่นะ จริงนะคะ ได้นะ เชอรี่อย่าให้ความหวังเราขนาดนั้นเชอรี่
นะคะรอลุ้นกันต่อไปนะคุณ